ดูคลิปเจ๊ขายดอกไม้ในตลาด
เจ๊คิมขายดอกไม้อยู่ที่ตลาดปากช่องนครราชศรีมา
ใช้เก้าอี้ยื้อยันจนบริเวณขาเก้าอี้
เดี๋ยวมันไปถูกหางคิ้วของคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบเก้าปี

หลายคนถามถึงที่มา
ที่มาเนี่ยก็คือคุณยายไปหยิบถุงกับข้าวของพระ
ซึ่งอยู่หลังรถกระบะคันที่พระ
ตามหลังมาเนี่ยเขาจะไม่ได้ทานไง ค่ะ อันนั้นเป็นเหตุผลเบื้องต้นจนนำ มาสู่การทะเลาะกันนะคะ
แล้วเจ๊คิมก็ตัดสินใจเอาเก้าอี้ยันคุณยายไว้
เพราะมองว่าคุณยายก็มีการใช้กระสอบทราย
ซึ่งติดตัวมาเนี่ยเวียงใส่เจ๊คิมเหมือนกัน
เจ๊คิมบอกว่าเป็นการป้องกันตัวนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดเจ๊คิมเข้าขอคำมาคุณยายเรียบร้อยแล้วนะคะ
และมอบเงินทำขวัญให้คุณยายด้วย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
ฟังเสียงเจ๊คิมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เจ๊คิมนี่ก็กราบลงที่ตักของคุณยายเลยนะ

เจ๊คิมก็บอกว่าก็แหมคุณยายใจร้อนนะ
ดิฉันเองก็ใจร้อนนะคะแต่ว่าเอาล่ะเรื่องราวก็จบลงได้ด้วยดีนะ
ใช่ค่ะนอกจากภาพการขอขมาแล้วนะคะ
เจ๊คิมให้เงินทำขวัญคุณยายด้วย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
แล้วก็มีตำรวจโรงพักปากช่องเป็นศักดิ์ขีพยาน
และต้องบันทึกข้อตกลงถึงเหตุการณ์ดังกล่าวไว้เป็นลายลักษณอักษรด้วยนะ
ไม่ใช่แค่ให้เป็นสักขีพยานแล้วก็มาทำการขอขมาที่สถานีตำรวจเท่านั้น
เซ็นกันไว้หน่อยสองฝ่ายเนี่ยเซ็ นยุติศึกหย่าศึกกันสักนิดหน่อยนะคะ อา

เกิดขึ้นวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็มีปากเสียงกันนำมาสู่การทำร้ายร่างกายกัน
คุณยายหล่อบาดเจ็บคิ้วขวาแตกเย็บไปสองเข็ม
และเพราะว่าถูกเก้าอี้จากคู่กรณี
ก็คือเจ๊คิมฟาดไปเฉียวไปที่บริเวณหน้าเนี่ยนะคะ
กลายเป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียลมีเดีย
และเจ๊คิมก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงตำหนิ
ถึงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากผู้คนในสังคมออนไลน์
พอเข้ามาดูก็ต้องมองแบบนั้นแหละ
มองว่าโอ๊ยเจ๊คิมทำทำไมเนาะคุณยาย

มี ลักษณะของทิชชู่ติดอยู่

แล้วก็มีเฟซบุ๊กรายหนึ่งถ่าย

แล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ยิ่งอ่านข้อความยิ่งสงสารคุณยาย
บอกยายขอเศษข้าววัดกิน
ทั้งด่าไล่ด่าทานโทษนะคะ
ด่าอีแก่ผลักล้ม

ตลาดปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

ที่ทำร้ายยายคือเจ้าของร้านดอกไม้ในตลาดนั่นแหละ
ที่พลเมืองดีจะพาไปแจ้งความ
และพาคุณยายไปเย็บแผลที่คิ้วที่โรง
เย็บแผลที่บริเวณคิ้วนะคะที่โรงพยาบาล

ใช่ ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
เจ๊คิมเปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น

เจ๊คิมกำลังขายดอกไม้ในตลาดตามปกตินี่แหละค่ะ
พอดีมีคนขับรถนำพระมาบินทบาทที่ตลาดปากช่อง
หลังจากนั้นยายหลอดผู้เสียหายก็เข้าไปหยิบอาหารของพระ

จึงเข้าไปตักเตือนเพราะคนขับเขาฝากให้ช่วยดูแล
เพราะยายหลอดไปหยิบจำนวนมาก

หลอดก็มักจะหยิบอาหารไปจำนวนมากแบบนี้บ่อยครั้งเลย
แต่ยายหลอดพอเตือนแล้วก็ไม่ฟัง
จึงได้เดินไปทำท่าว่าจะกดโทรศัพท์
แล้วก็บอกว่าจะแจ้งตำรวจแล้วนะยายหลอด
หล่อจึงเดินเข้ามาหาจากด้านหลังรถ
ก่อนที่จะมาด่าทอตัวเองถึงสองครั้ง
จึงเข้าไปสะกิดที่ไหล่เพื่อถามว่าจะมาด่าทำไม
ยายแต่ยายหลอดเนี่ยหันกลับมาเวียงถุงกระสอบใส่เจ๊คิม
หยิบเก้าอี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันตัว
แต่เก้าอี้เนี่ยพลาดท่าค่ะไปโดนบริเวณหางคิ้วขวาของคุณยายหลอด

คิมยืนยันเลยนะคะว่าไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายร่างกายยายหลอดจริง
ค่ะก็จะเห็นจากภาพกล้องวงจรปิดจุดนี้ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ก็เป็นลักษณะเอาเก้าอี้ยกขึ้นป้องกันกระสอบของคุณยายหลอด

ตำรวจเจ้าของคดีบอกว่าตอนนี้ได้แจ้งความเจ๊คิมแล้วนะคะ

ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอผลตรวจจากโรงพยาบาล

จากนั้นก็จำเป็นนะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะคุณยายหลอดเขาก็ได้รับบาดเจ็บจริง

มันโด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์
ชาวเน็ตก็มีการร่วมบริจาคเงินให้กับคุณยายหลอดด้วยนะ
ตอนนี้ร่วมแล้วก็สักประมาณ สองหมื่น บาท
แต่เงินจำนวนนี้ยังไม่สามารถนำไปใส่บัญชีของคุณยายหลอดได้
เนื่องจากว่าคุณยายไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการดำเนินการ
ให้ยายหลอดมีบัตรประจำตัวประชาชน
แล้วก็ได้รับสิทธิ์เหมือนกับคนพิการคนชราท่านอื่นนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเกิดขึ้นจากอารมณ์นะคะ

รอยยิ้มไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาคุณค่านับอนันต์ค่ะ